ทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้านะครับมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบพื้นที่แกรนแคนยอน
จังหวัดเชียงใหม่หลังจากมีนักท่องเที่ยวจมน้ำเสียชีวิตครับ พลตำรวจตรีประชารัฐพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจ
ภูทรภาคห้าเข้าไปตรวจสอบพื้นที่แกรนแคนยอนที่บ้านแพะห้วยขวางตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดง
จังหวัดเชียงใหม่ครับหลังเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์นายหัสนัยจันนา
นักท่องเที่ยวชาวจังหวัดลำปางกระโดดลงไปเล่นน้ำและมีเพื่อนอีกหนึ่งคนตามลงไปจุดเดียวกันจน
นายหัสนัยนั้นจมน้ำและเสียชีวิตนะครับโดยมีทางด้านของนายฉัดกริน
ตระกูลอินสันกำนันตำบลน้ำแพร่เจ้าของพื้นที่ให้ความร่วมมือในการเข้าไป
ร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบจุดติดตั้งป้ายและคำแนะนำ
วิธีการกระโดดน้ำให้กับนักท่องเที่ยวอย่างละเอียดครับ
จากการตรวจสอบพื้นที่และกล้องวงจรปิดพบว่า
ขณะที่เกิดเหตุนั้นเพื่อนของนายหัสนัยผู้เสียชีวิต
กระโดดตามลงไปคาดว่าอาจจะไปเกิดการกระแทกกันอย่างจัง
จนทำให้อีกคนนั้นหนึ่งนั้นจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
ส่วนผลของการชนสูตรศพในเบื้องต้นนั้นแพทย์ระบุว่า

ขณะนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนว่า
เพื่อนที่กระโดดน้ำตามลงไปนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่

พบมีผู้ประกอบการไม่ได้มีการจดทะเบียน

ที่ไม่สามารถดูแลนักท่องเที่ยวได้อย่างทั่วถึง
ผู้ประกอบการจะต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและทางอาญาครับ
เพราะถือว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
จากนี้ยังมีการกำชับให้กับผู้ประกอบการ
ขอความร่วมมือจากตำรวจเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวและก็กีฬา
โยธาธิการและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ให้เข้าไปดูแลนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิดนะครับ
ด้านกำนันตำบลน้ำแพร่ก็กล่าวว่าตอนนี้ได้มีการปิดปิดปรับปรุงแกนแคนยอนชั่วคราว
เพื่อมีการติดตั้งแท่นกระโดดน้ำที่มีความปลอดภัยมากขึ้น
รวมไปถึงการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ในการดูแลนักท่องเที่ยว
แล้วก็จะมีการจัดคิวในการกระโดดน้ำ
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ความสูญเสียลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีกครับ

เดินทางไปร่วมงานศพที่จังหวัดลำปาง
แล้วก็ให้การช่วยเหลือครอบครัวต่อไปครับ